ใช่ครับประเด็นสิบหกล้านนะครับ
ที่มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือ
ก็มอบเงินจำนวนนี้ให้กับสมาคม
มีจุดประสงค์ที่ชัดเจนที่มาดามแป้งต้องการนะครับ
แต่ว่าก็ยังคงไม่มีบทสรุปว่าเงินจำนวนนี้เนี่ย
เพราะว่าทั้งสองฝ่ายก็ออกมาให้ข้อมูลที่ขัดแย้งกันอยู่
แต่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลยืนยันว่า
ล่าสุดมีประเด็นเพิ่มเติมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ประเด็นวันนี้ก็คือมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำออกมา
พูดคุยกับประเด็นนี้อีกครั้งหลังจากที่ได้มีการมอบเงินไปแล้วนะครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมาดามแป้งก็ประกาศชัดเจนบอกว่า
อยากให้สมาคมนำเงิน สิบหก ล้านบาทที่เดิม
กันทุกทีมไม่ใช่เฉพาะแค่ทีมใหญ่แต่ทีมเล็กแล้วก็ทีมอื่นก็ควรจะได้ใช้ด้วยนะครับ
แต่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลยืนยันว่า
ก็เลยต้องนำเงินส่วนนี้ไปใช้กับฟุตบอลหญิงตามจุดประสงค์เดิม

ดามแป้งเขาก็ออกมาบอกว่าการสนับสนุนฟุตบอลหญิงมาโดยตลอด
แต่ว่าปีนี้มันไม่มีโปรแกรมการแข่งขัน
เพราะฉะนั้นพอไม่มีโปรแกรมการแข่งขันตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ได้ให้เงินสนับสนุน
ถ้าหากว่าสมาคมมีความประสงค์จะนำเงินจำนวน สิบหก ล้านบาท
ก็คงเป็นเรื่องที่สุดจะแล้วแต่ก็แล้วกัน
ก็คือเงินไปถึงสมาคมแล้วนะครับ
จะนำไปใช้อะไรก็มาดามแป้งก็บอกก็ก็ให้อยู่ในวัตถุประสงค์สมาคมไปละกันนะครับ
แต่มุมมองนะคะมาดามแป้งก็บอกว่าเงินส่วนนี้เนี่ยมาจากวันแถลง
ซึ่งวันแถลงก็มีการประกาศจุดยืนแล้วว่า
จะให้เงินสิบหกล้านบาทไปเพื่อจุดประสงค์อะไร
ส่วนค่าใช้จ่ายอื่นสมาคมก็น่าจะมีการวางแผน
มีการเตรียมกันไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าจะเอาเงินส่วนไหนมาใช้ทำอะไร
เพราะฉะนั้นได้เงินเพิ่มอีกสิบหกล้านบาทไป
อันนี้จุดยืนของคุณแป้งก็ชัดเจน
เพื่อที่จะเป็นการซื้อความยุติธรรม
ก็คือเขาใช้คำนี้ในงานแถลงข่าว
บอกว่าอยากที่จะซื้อความยุติธรรมให้กับทุกทีม